วันนี้เราชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหคือน้ำตาไหล นะปลื้มปิติมากนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนประสบกรณิกรที่เดินทางไปเข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่เสด็จออกณศรีหบัญชรต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องด้วยความปลื้มปิตินะครับ
และแสดงถึงความจงรักภักดี อย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ
ทันทีที่เพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้น บรรยากาศบริเวณพื้นที่สนามตลอดด้านหน้าพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาทกึกก้องไปด้วยเสียงทรงพระเจริญ
ที่ประสบกรณิกรพร้อมใจกันเปล่งเสียงขึ้นด้วยความปลื้มปิติ
ลุกขึ้นยืนแสดงความเคารพ พร้อมโบกสะบัดธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกและธงชาติไทย
นางหทัยชนกปันนารมชาวจังหวัดนนทบุรีที่เดินทางมาเฝ้ารอรับเสด็จมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้นะครับ
บอกว่าตัวเองเกิดมาในสองแผ่นดิน คือแผ่นดินรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ วันนี้ตั้งใจมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เช่นเดียวกับครอบครัวจันโทกุลตั้งใจพาลูกชายสองคน ซึ่งเรียนในโรงเรียนพระบรมราชูปถัมภ์ของรัชกาลที่
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราได้เกิดมาเป็นคนสองแผ่นดินแล้ว คือแผ่นดินแรกของเราคือแผ่นดินรัชกาลที่เก้า
และแผ่นดินนี้คือแผ่นดินรัชกาลที่สิบครับ
จึงได้มากราบ เรียกว่าชมพระบารมีของพระองค์
ไม่ได้สอนอะไรมากค่ะเพราะโรงเรียนเขาเป็นสถาบันนี้อยู่แล้วค่ะ เขาก็รักมาตั้งแต่อนุบาลจนมาเรื่อยๆก็จะซาบซึ้งอยู่แล้วค่ะก็อยากให้เขาได้เห็นชัดๆพิธีการต่างๆได้เห็นพระองค์ใกล้ๆที่สุดเท่าที่จะได้อะค่ะ ในช่วงค่ำวันนี้นอกจากการ แสดงบินโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะมีการแสดงมหรสบเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีนะครับและวัน
นี้ก็จะมีการแสดงมหรสบเฉลิมพระเกียรติที่บริเวณท้องสนามหลวงทาง
ทิศเหนือตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ค่ะ